มาดูความน่ารักน่าลุ้นของคู่นี้ดีกว่า
เต๋อฉันทวิทย์แล้วก็มิวนิษฐานั่นเองนะ
คู่นี้เขาบอกว่ามันจะดูยังไงยังไงกันแล้วล่ะมั้ง

ยังมีเพื่อนใกล้ตัวเขาเนี่ยมากันเป็นแก๊งเลยนะคะ
ชื่อแก๊งเขาว่าตั๊กไลฟ์นะ

ลว่าวิถีอันตภัณฑ์
สมาชิกแก๊งเขาเดี๋ยวฉันไล่ชื่อให้ฟัง

หมากปรินพีชพัชระอเล็กธีรเดช
เกรทวรินทรเจมส์จิเคนภูมิและอีกหนึ่งคนคือเต๋อฉันทวิทย์ค่ะ
เออเขาแฮสแท็กติดต่อกันมา

ให้กับเต๋อแล้วก็ให้กับภาพของสาวมิวด้วย

ต้นเรื่องที่โพสต์ภาพขอโทษมิวนิษฐาก็คือหมากปรินนี่แหละ

ก็ได้แท็กเพื่อนพระเอกร่วมกระหน่ำจนแฮสแท็กนี้ค่ะ
เทรนด์อันดับต้นในทวิตเตอร์ด้วย
ซึ่งเรื่องนี้หลายคนก็พุ่งเป้าไปที่การกิ๊กกักกันนอกจอของทั้งคู่นี้นั่นแหละ
เพราะว่าทั้งคู่นี้เขาก็มีแววดีกันมาตั้งแต่ต้นใช่ไหม
ตั้งแต่เล่นภาพยนตร์ด้วยกันมันดูแล้วแบบมันโอเคมันเข้ากัน
และอีกอย่างคือฝ่ายชายก็ปลื้มน้องมิวอยู่แล้วด้วย
แถมฝ่ายหญิงคุณยังไงเพิ่งเลิกรากับแฟนหนุ่มนอกวงการ
คือมันประจวบเหมาะมันพอดิบพอดีไปหมดนะคะ
ซึ่งหลังจากกระแสนี้เกิดขึ้นก็มีคนแสดงความคิดเห็น
แล้วก็ลุ้นให้คู่มิวคู่เต๋อเนี่ยให้มันลงเอยกันดีกว่า

ส่วนตัวผู้ถูกกระทำขอใช้คำนี้คุณเต๋อจะว่ายังไง

ผมก็บอกพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเขาก็แกล้งผมแหละ
เพราะว่าเหมือนมันจะมีกรุ๊ปที่พวกผมจะอยู่ด้วยกันนะฮะ
แล้วก็พอมันมีข่าววันนั้นที่ผมไปสัมภาษณ
เขาก็มาถามกันในกรุ๊ปว่าอะไรอะไรยังไงอะไรอย่างนี้
ผมก็บอกว่าไม่มีอะไรก็ไปอ่านในข่าวสิอะไรอย่างนี้

ก็ไล่มาเลยครับบอยปกรณ์อเล็กอะไรพวกนี้ไล่มาครับ

เดิมอะครับก็สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยครับ จะจีบเขาไหมคะเพราะตอนนี้เขาก็โสดแล้วเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย ปกติมีแต่ขนม
ที่จีบไง แล้วตัวเขาไม่อยากจีบมา ตัวเขาอยาก อะไรนะฮะ ไม่ไม่ได้จะจีบอะไรอะครับ พี่เต๋อคะ skill การตอบคำ
พูดแบบสไตล์นี้เขาเรียกได้ว่าตอบแบบ
แก้เขิน แต่มีความหยอดมุกหน่อยนะคะ